มีหลายคนหลายหน่วยงานนะครับที่เข้ามาช่วยเหลือทีมหมูป่าจนออกจากถ้ำหลวงได้สำเร็จ
ส่วนสำคัญอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของชาวนาที่ยอมให้พื้นที่นาเป็นที่รับน้ำที่สูบออกมาจากถ้ำหลวง
ชาวนาที่เสียสละในครั้งนี้มีหลายหน่วยงานเข้าไปให้การช่วยเหลือนะครับ
โดยเฉพาะเรื่องของการศึกษาลูกของชาวนาในพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบนั้น
มหาวิทยาลัยรามคำแหงจะสนับสนุนด้านทุนการศึกษานะครับ
ไปติดตามเรื่องนี้จากรายงานของคุณระวีการแก้ววิจิตรครับ
ไม่คิดว่าน้ำมันจะมาเยอะขนาดนั้น
ก็เต็มใจคิดว่าชีวิตของเด็กน่าจะสำคัญกว่า
นายปกรณ์นำเยาวธานีวัย สามสิบเจ็ด ปี
ยังคงรู้สึกภูมิใจที่ครอบครัวของตัวเอง
ได้เป็นส่วนหนึ่งในการช่วยเหลือ สิบสาม สมาชิกทีมหมูป่าอาคาเดมี่
ที่ติดอยู่ภายในถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอน

ไร่นาที่กำลังเพาะปลูกในพื้นที่หมู่ห้า
บ้านสันปู่เลยตำบลบ้านได้

ซึ่งเป็นที่ทำกินของครอบครัวร่วม สิบเอ็ด ไร่
ให้เป็นที่รับน้ำที่ระบายจากถ้ำหลวง
จนช่วยให้ภารกิจการค้นหาและกู้ภัย
ทั้ง สิบสาม ชีวิตสำเร็จลุล่วง
แม้ว่าจะต้องประสบปัญหาน้ำท่วมหนาข้าวเสียหายก็ตาม
ถ้ำหลวงเราก็อยากจะเข้าไปมีส่วนร่วมอยู่แล้วก็พยายามติดตามตลอดว่าเราเข้าไปมีส่วนร่วมตรงไหนได้บ้างโดยที่ไม่ไม่ได้ไปสร้างปัญหาแทนที่จะไปช่วยเขาอะฮะถ้า น้ำท่วมในพื้นที่เกษตรกรบางครั้งมันก็ไม่ได้เสียหายมากครับแต่ว่าก็มีบางครั้งที่เสียหาย
มากอย่างเช่นมันมันแห้งภายในสองวันสามวันในในนาข้าวก็จะไม่เสียหายแต่ว่าถ้ามันแช่อยู่นานประมาณสักเจ็ดวันอย่างเงี้ยมันถึงจะเสียหายครับ

แต่แล้วการได้เกิดมาเป็นลูกเกษตรกรชาวนา
ที่ยอมเสียสละแปลงนาของตัวเอง
ให้เข้าไปเป็นส่วนหนึ่งในการช่วยชีวิต
ของเยาวชนทั้งสิบสามคนทีมหมูป่า
ทุกคนต่างร่วมกันทำภารกิจระดับโลกครั้งนี้
กลับทำให้เขาได้รับโอกาสทางการศึกษา
ทั้งที่ก่อนหน้านี้ไม่เคยคาดหวังว่า
จะได้ศึกษาในระดับปริญญาตรี
ได้รับการติดต่อจากทางมหาวิทยาลัยรามคำแหง
ว่าถ้าต้องการจะส่งบุตรหลาน เรียนระดับปริญญาตรี
โดยที่เขาก็ไม่ได้จำกัดคุณสมบัติอะไร
ก็สำหรับเรื่องเรียนต่อที่มหาวิทยาลัยรามคำแหง
ก็คิดว่าเป็นโอกาสเป็นโอกาสของเราครับ
ก็รู้สึกมันรู้สึกรู้สึกดีมากครับ
ก็มันเป็นอะไรที่แบบมันวิเศษมากครับ
ที่เราได้มีโอกาสเข้ามาในจุดนี้ได้
ผมก็ขอบคุณทางมหาวิทยาลัยรามคำแหง
แล้วก็ขอบคุณหน่วยงานที่เข้ามาให้ความสำคัญ
วันนี้ความตั้งใจของนายปกรณ์นำ
คือการได้ศึกษาคณะรัฐศาสตร์บริหารรัฐกิจ
มหาวิทยาลัยรามคำแหงจังหวัดเชียงราย

จบการศึกษาหลักสูตรปริญญาตรี

และตั้งใจว่าจะทำงานตามหน้าที่
ไปพร้อมกับการเรียนให้จบตามหลักสูตรหนึ่งปีครึ่ง
ซึ่งหลังระดับน้ำที่ถูกปล่อยจากถ้ำหลวง

ครอบครัวของนายปากรนำได้รับเงินเยียวยาช่วยเหลือ
จากรัฐบาลเพื่อเร่งฟื้นฟูที่ทำกินแล้ว
เช่นเดียวกับชาวบ้านรายอื่นในพื้นที่บ้านสรรปู่เลย
ตำบลบ้านได้อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงราย
ก็ได้รับการช่วยเหลือเยียวยาแล้วเช่นกัน วัชรพงษ์ชัยงามถ่ายภาพ ระวีการแก้ววิจิตร ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน